เรื่องของที่ว่า วัคซีนนะครับวัคซีนที่บอกว่ามีการ ฉีดไปสองเข็มแล้วก็คือมี
มีหมอติดหรือพยาบาลติดแล้วก็ไปติดคนไข้นี่จริงใช่ไหมอาจารย์
เรื่องจริงนะครับ มีทุกหัวระแหงนะครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่มีแต่ประเทศไทยอย่างเดียว นะครับ
ประเทศที่ใช้วัคซีนเชื้อตายเป็นหลัก นะครับ
จะเป็นอินโดนีเซียก็มีมาเลเซียก็มี นะครับก็เกิดเหตุอย่างนี้นะครับ
ในประเทศมาเลเซียเองนั้นวัคซีนเชื้อตายนั้นนะครับ
ก็เหลืออยู่ในสต็อกประมาณ สิบสี่ ล้านโดส
ครับ แต่ว่าในที่สุดแล้วนะครับก็จะเลิกใช้นะครับภายในเดือนกันยายนนี้
ก็ไปใช้วัคซีนอื่นแทนนะครับ อืม ค่ะ
อาจารย์ครับแล้วแล้วกรณีของวัคซีนที่อาจารย์ได้มีการพูดเอาไว้เหมือนกันนะฮะ
คำสัมภาษณ์ที่อาจารย์ได้มีการสัมภาษณ์ต่อสื่อต่างเนี่ยบอกว่า
อันนี้คือมันยิ่งทำให้รู้สึกประสิทธิภาพมันประสิทธิภาพมันไม่เต็มที่เหรอฮะหรือไงฮะ ครับเออจริงๆแล้วตรงนี้เองเอ่อค่อนข้างจะใช้ จินตนาการค่อนข้างเยอะ นะครับ อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเวลาที่จะไขว้ นะครับหลักการก็คือว่า แต่ละเข็มของยี่ห้อนั้น จะต้องได้ผลอยู่แล้ว นะครับ
ซึ่งเข็มแรกนั้นไม่ได้ผลเลย เพราะมันต้องต่อด้วยเข็มที่สอง
พอเอาของที่ไม่มีอะไรเลยนะครับมาไขว้อยู่กับมีอะไรบ้าง นะครับ

สิ่งที่เราหวังว่าหนึ่งบวกหนึ่งนั้นจะได้

นะครับมันก็คงจะได้แค่หนึ่งกว่าๆนะครับ
ถ้าหากว่าคิดในแง่ดีนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองข้อมูลนะครับที่พิสูจน์ออกมาแล้วนะครับ
ของกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นตามนั้นเอง ว่า

ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่ดูรายงานของกระทรวงสาธารณสุข
จะต้องระวังรายงานให้ดี นะครับว่าระดับของภูมิคุ้มกันที่ขึ้น
ที่บอกว่าขึ้นสูงนั้น แท้จริงแล้วไม่ใช่เป็นระดับภูมิคุ้มกันที่ยับยั้งไวรัสได้ นะครับอืม
แต่ ว่าเมื่อ ดู แล้วมันคือมัน คืออะไรอะฮะ
มันเป็นภูมิคุ้มกันที่ไม่ได้ยับยั้งนะครับเวลาที่เราวัดในเลือดนั้นมันจะมีภูมิคุ้มกันที่เก่งกับภูมิคุ้มกันที่เฉย
ในขณะเดียวกันเมื่อเราดูเฉพาะเจาะจงต่อสายพันธุ์เดลต้า นะครับ
แล้วในมุมมองของอาจารย์เองอาจารย์คิดว่าแบบไหนน่าจะดีกว่าคะ

สิ่งที่เป็นข้อมูลชัดเจนในขณะนี้นะครับไม่ว่าของเราทำเอง
ภูมิเนี่ยจะขึ้น ขึ้นไปเรียกว่า เก้าสิบห้าถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการยับยั้งไวรัสได้
และนอกจากนั้นเองยังสามารถสู้กับเดลต้าได้อย่างสมศักดิ์ศรีเลย

อาจารย์ขออนุญาตถามอย่างนี้อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่ารัฐบาลตอนนี้สั่งมาเพิ่มอีกสิบกว่าล้านโดส
แล้วก็จะข้ามสายพันธุ์ได้เก่งขึ้นไปอีก โอเค
อย่างที่เรียนให้ทราบ ตรงนี้เองเหมือนกับเหมือนกับว่าเข็มแรกนี่ไม่ค่อยได้เรื่อง
ไปได้เรื่องนิดหน่อย อืม
เหมือน กับว่าเราตัดเข็มแรกทิ้งไปเลยครับ

ครับผม นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดไปเลยอย่างที่บอกกัน

พอดีเมื่อวานนี้ผมมีโอกาสพูดในรายการนี้ไป

ผมบอกว่าทำไมในมุมของทางสาธารณสุขเอง
ถึงได้ไม่มีการร่วมมือกับทางมหาดไทยนะฮะ
ในการที่จะจัดการฉีดวัคซีนนะฮะแบบเป็นเขต

เข้าเป็นหน่วยเป็นครูหาก็ไปฉีด
ผมก็พยายามพูดเรื่องนี้ไปปรากฏว่าผมพูดในรายการนี้ไป
โอ้โหมีคนมาพูดบอกว่าแหมมึงจะไปฉีดงั้นได้ยังไง
บุคลากรทางการแพทย์หนึ่งมีไม่พออยู่แล้วที่ไปฉีดตามเขตต่าง

สองบอกว่าวัคซีนเนี่ยพอไปฉีดในพวกครูหาต่างนานาเนี่ย
มันไม่ใช่บัตรที่เอาไว้กาเลือกตั้งนะ
อุณหภูมิเท่าไหร่จะเอาวัคซีนทั้ง
ที่วันนี้ผมผ่านมาผมก็เห็นเต็นต์
ในการตั้งแล้วก็ฉีดวัคซีนอยู่ริมถนนเหมือนกัน

ผมถามหน่อยไอ้การที่จะฉีดวัคซีนโดยการที่จัดตั้งแบบนี้

อาจารย์นี่ถามหมอเลยนะเป็นทั้งแบบศาสตราจารย์ในแพทย์เลยนะฮะ ครับ
จริงแล้ว เราดูสถานการณ์ตอนนี้คือยามสงคราม นะครับ
ถ้าหากว่าเป็นยามปกติ นะครับฉีดไปเรื่อยๆ
ต้องมีหมอต้องมีอะไรต่างพวกนั้นอันนั้นคือเรื่องธรรมดา
แต่ณขณะนี้คือยามสงครามนะครับที่ประเทศภูฐานเอง
ภายในสัปดาห์เดียวก็ฉีดไป ห้าแสน คน
หรือว่าในต่างประเทศเองก็ตามแล้วก็ฉีดวันละล้านคน
ประเทศจีนนี้วันละเป็นสิบล้านคนอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ให้คนเข้าถึงได้ง่ายที่สุด ในพื้นที่ด้วยความสะดวกที่สุด
นะครับเอ่อถ้าแล้วถ้าฉีดแบบเข้าคูหาเนี่ยอาจารย์มองไงฮะ
อันนี้เป็นความคิดที่เจ๋งมาก
เจ๋งมากใช่ไหมฮะ เพิ่งเพิ่งได้ยิน
เพิ่งได้ยินกับคุณหนุ่มเมื่อบ่ายนี้นะครับ
เพราะว่าเพราะว่าแนวคิดตรงนี้นะครับเป็นแนวคิดที่ทำได้
และในขณะเดียวกันนี้ก็สามารถรู้นะครับประชากรในทุกหัวระแหง
แต่ว่าถ้า หากว่ามีคนที่ย้ายถิ่นฐานมาทำงาน นะครับ อืม อืม
คือย้ายจังหวัดมาตัวนี้ก็ไม่เห็นเป็นไร นะครับ อืม
เพราะว่าบัตรประชาชนก็สามารถที่จะขึ้นได้
แล้วก็ถ้าหากว่ามี ระบบ จะเรียกอะไรล่ะสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ
ก็สามารถตรวจสอบได้ตรงนี้ ก็ไม่เห็นเป็นปัญหาครับ
แล้ว บุคลากรทางการแพทย์ถ้าเกิดจำเป็นต้องไปฉีดจริง นะครับแล้วก็ใน
มีเพียงพอไหมฮะ ในเป็นเขตเขตเนี่ยครับ
เรื่องตรงนี้เองเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้บุคลากรทางการแพทย์เต็มขั้นก็ได้
นะครับ เพราะว่าคงเห็นแล้วนะครับเวลาที่เราไปฉีดยา
ก็คือถ้าหากว่ามีคนเตรียมเข็มนะครับ เตรียมหลอดฉีดยาให้เรียบร้อย
มีน้ำยาวัคซีนอยู่เรียบร้อย คนที่ฉีดนั้นนะครับจะเป็นน้องพยาบาล
เป็นน้องนักเรียนพยาบาลน้องเรียนแพทย์สัตวแพทย์ทันตแพทย์
หรือว่าใครก็ตามที่ได้รับการฝึกอบรม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็น ในยามสงครามใครก็ได้
อาจจะให้ทราบแนวทางสักประมาณครึ่งชั่วโมง
นะครับแล้วก็มาช่วยกันฉีดก็ไม่เห็นเสียหายอะไร

เรื่องตัวนี้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องผ่านพิธีรีตองมาก
ที่ต้องผ่านพิธีรีตองนั้นเข้าใจว่าอาจจะกลัวว่า
ทางกฎหมายไม่อนุมัติหรือไม่อนุโลม
ซึ่งถ้าหากว่าเราเข้าใจว่าขณะนี้เราก็ยังอยู่ในยามสงคราม
ที่กำลังแพ้ยับเยินอยู่ขณะนี้
ครับ นะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการและขณะเดียวกันนะครับ ขณะเดียวกันนั้น
ก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ทันทีเลย ครับคือที่ผม
เพราะบางคนเขาบอกว่าแหมเสนอแบบนี้กันไป
พูดแบบนี้กันไปเนี่ยนู่นต้องไปให้กำนันผู้ใหญ่บ้านฉีดแล้วกันเขาว่าอย่างนั้น
และไอ้กรณีของวัคซีนถ้าเกิดต้องไปฉีดในเต็นท์หรือในคูหา ได้ใช่ไหมฮะ
การเก็บการอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีการเก็บวัคซีนตรงนี้นะครับจริงๆแล้วก็คือเก็บในอุณหภูมิธรรมดา

มหาศาลตรงนั้นก็สามารถอยู่ในอุณหภูมิของตู้เย็นธรรมดาได้
ระยะ หนึ่ง ตู้เย็นธรรมดาได้อ๋อที่เขาบอกลดลบเจ็ดสิบ องศาไม่ใช่ครับและ ครับ
ถ้าสมมุติขนส่งรถต้องลบเจ็ดสิบองศาแต่ถ้าสมมุติเวลาจะไปฉีดนั่นคือเราสามารถ
ลบเจ็ดสิบเลยเหรอ ลบเจ็ดสิบนั่นแหละคือปัญหาแรกของไฟเซอร์
คือเขาบอกไฟเซอร์ต้องเจ็ดสิบ ตรงนี้จะมีปัญหาไหมครับ
ที่เวลาที่จะจะเตรียมยาเรียบร้อยนะครับตรงนั้นเองเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในอุณหภูมิตู้เย็นหรือว่า
ภูมิห้องได้ในระยะหนึ่ง อุณหภูมิตู้เย็นได้
นะครับ อย่างนั้นเองครับเวลาที่เราจะฉีดตรงนั้นเอง ถ้าหากว่าจะฉีดแบบคูหา เลือกตั้งวัคซีน มีเวลา
นะครับแล้วก็อาจจะใช้วัคซีนอีกประเภทหนึ่งซึ่งอาจจะฉีดง่ายนะครับ
โดยที่อาจจะไม่ต้องเป็นไฟเซอร์แต่ว่าจะใช้โมเดอร์นาก็ได้นะครับ
ซึ่งก็เป็นอุณหภูมิตู้เย็นธรรมดาก็ยังได้ นะครับ อืม
โอเคครับผม ได้ครับอาจารย์ครับผมพอดีเวลาจำกัดต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับครับขอบพระคุณครับทุกท่าน ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ก็ได้ความกระจ่างไม่หรอกเมื่อวานพอเราพูดกันไปเนี่ยปรากฏมีคนเนี่ยนะฮะ
ไปลงในทวิตเตอร์แล้วก็เหมือนกับทำได้ยังไงบุคลากรทางการแพทย์ไม่พอ
อีกอย่างความคิดพวกเราบ้งมากความคิดบ้งแล้วก็อะไรนะ
อะไรประมาณว่าแบบวัคซีนมันไม่ใช่อะไรนะบัตรบัตร บัตร กาย เลือกตั้ง บัตรเลือกตั้ง
ที่จะต้องส่งได้มันคือต้องมีอุณหภูมิคือคือแบบ
แต่สรุปเอาง่ายนะทำอะไรให้มันง่ายเถอะ

ให้คนเข้าถึงวัคซีนให้ได้ง่ายที่สุดคือจะระบบไหนก็แล้วแต่
แต่ขอให้แบบว่าหาสมการออกมาว่าทำยังไงให้มันง่ายทุกวันนี้ลงทะเบียน
คือบางทีเขาไม่เข้าใจในการเปรียบเทียบไง

ตรงเช่นว่าพี่หนุ่มบอกว่าเนี่ยทำไมไม่ให้แบบ

เหมือนบัตรการเลือกตั้งล่ะคือบัตรการเลือกตั้งคือเจ้าหน้าที่มหาทัยเป็นคนเอามาให้
ผู้จัดการแต่นี่คือในกรณีวัคซีนก็ต้องเป็นเจ้าที่กระทรวงสาธารณสุข
มีความรู้ไม่ใช่ว่าให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันพาไปฉีดมันก็ไม่ใช่
แค่คิดว่าก็ผิดแล้วนะคือดักตักกะคุณป่วย

แต่เอาง่ายว่านานได้ยินแองจี้พูดอย่างนี้สักทีนะ
เอาก็จริงพอฟังสมมุติเนี่ยหนูบอกว่าคุณแม่ทำไมไม่ไปฉีดหน้าล่ะ
งั้นฉันให้ป้าหยวนที่บ้านฉีดได้ไหมล่ะเนี่ยคือคิดอย่างนี้มันไม่ได้แล้วไง
คือตั้งแต่คิดไม่ถูกแสดงว่าปลายก็ผิดถ้าคิดตั้งแต่ต้นไม่ถูกอะ
ท้ายที่จะช่วยทำให้เราแบบว่ารอดกับสงครามครั้งนี้
เขาก็เลยบอกว่าคุณจะต้องแก้ปัญหาว่าวัคซีนทำยังไงก็ได้

แม้กระทั่งจะซื้อยังยากเลยตอนนี้
ฝั่งของชาวมงค์หรือต่างที่อยู่ต่างอย่างนี้จะต้องพากันเหมารถออกมาฉีดกันในเมืองเหรอ

เขาอีกอะใช่ไหมล่ะก็โอเคทุกอย่างมันจะต้องง่าย
อย่างที่บอกมันก็เป็นอะไรถูกผิดก็แล้วแต่
เราก็ไม่รู้อะไรถูกอะไรผิดมันเป็นแค่ข้อเสนอ
ใช่ โอเค อีกเรื่อง